เด็กโอ้โหตกอกตกใจ
เมื่อเจอกับสิ่งมีชีวิตตัวนี้ โอ้โหเนี่ย

เพราะเด็กเขาอยู่ไม่ได้แล้วเขาต้องออกมาข้างนอกครับ

แตกตื่นเลยต้องเข้าไปในห้องน้ำแบบนี้

โอ้โหมาอีกแล้ว

แม่เบี้ย แม่บ้านอยู่ข้างนอก
มันน่ากลัวเลยต้องพูดผิดพูดถูกเลยคุณชิสา

เรื่องด่วนครับต้องตามเจ้าหน้าที่กู้ภัย
มาช่วยกันจับล่ะครับแบบนี้
แน่กู้ภัยไม่รอช้า

แล้วก็ไปเอาเจ้างูตัวนี้ออกมา

หนึ่งจุดสาม เมตรนะครับ
โอ้โหแล้วมันนอนขดอยู่ตรงนั้นนะครับ

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งกว่าจะเอาออกมาได้ครับ
นับว่ายังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่ง

ไม่ได้ไปฉกเด็กที่ไหน
มันแค่หนีเข้าไปในห้องน้ำ

ชาวบ้าน

นั่นแหละนะแต่สุดท้ายกลับจับได้นะ

เยอะมากเลยอะ เออสิก็

ไปนะไปแล้วอย่ามาอีกนะ

ผู้ใหญ่แจ้งกู้ภัยมาจับไปได้นะครับ
แจ้งต่อต่อกันนะคะอีกสักหน่อยคงได้แจ้งกำนันแล้วล่ะ
ใช่แจ้งกำนันสักพักแจ้งกับนายอำเภอนายอำเภอไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ยแล้วก็ต่อไปที่ผู้ว่าราชการ
งานมันจะใหญ่ไปนะเอาเป็นว่าแจ้งกู้ภัยก็พอ

ค่ะ ไปดูกันต่อที่